คุณจำได้ใช่ไหมว่าไอซ์เนี่ยหวิดตาบอดเลยนะ
คือเธอเนี่ยถ่ายทำละครเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ
คือเป็นม้วนใหญ่มากหกกิโล

กระดูกร้าวเลยค่ะแล้วก็เส้นเลือดในตาแตก
เธอต้องพักงานยาวมากอันนี้คือภาพช่วงประมาณแรก
ที่เธอเพิ่งโดนกระแทกเบ้าตามา
ก็เลยมาอัปเดตอาการหน่อยเธอบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นมาก
แต่ว่าต้องอยู่ในช่วงของการทำกายภาพบำบัด
คืออันนี้แต่งหน้ากลบนิดนึงเพราะเธอต้องมาออกงาน

ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็เริ่มแต่งหน้าได้แล้
ยังไม่หายนะยังเป็นแบบเป็นไตเป็นแข็งเป็นก้อนอยู่

คือทุกวันนี้หนูยังต้องทำกายภาพหน้าอยู่ค่ะ
ที่มันเป็นห้อเลือดหรืออะไรที่มันบวมตรงนี้

ล่าสุดเห็นข่าวว่าโดนโกงเลยเหรอคะยังไง อ่าใช่
ใช่ก็มีโดนโกงเรื่องทำบ้านรีโนเวทบ้าน
เราคิดว่าเป็นคนรู้จักของคุณพ่อ

เฉียดฟ้องไม่ได้หรอกค่ะก็ปล่อยเขาไป
มีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เธอปวดหัวนอกจากปวดเบ้าตาแล้ว
ก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างโกง
อันนี้โดนกันบ่อยมากเลยแต่ที่เธอบอกว่าฟ้องไม่ได้เพราะอะไร

ก็โดนกันไปเหยียบล้านนะ
เป็นกำลังใจให้โดนกันเยอะนะ
เดี๋ยวนี้คนทำบ้านกับผู้รับเหมาที่โกงเงินไปก็เยอะ
ก็ต้องดูกันดีหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ไอซ์นะคะ